ก็เห็นแล้วแหละว่ามีผู้ชายคนหนึ่งดูท่าทางไม่ค่อยน่าไว้ใจ
อยู่เดินมาประชิดตัวเลยค่ะแล้วบอกว่าขอห้าสิบบาทสิ

เธอบอกเธอไม่มีให้เท่านั้นแหละค่ะ
เอื้อมมือมากระชากสร้อยคอเป็นสร้อยคอทองคำ
แล้วก็พระเลี่ยมทองไปจากคอเธอแล้ววิ่งเลยค่ะ
ผู้ชายที่ว่าก็คือนายรัตพงศ์รัฐจินดามณีคงอายุ สี่สิบสอง ปีนะคะ
แต่ว่าตำรวจสพบางแก้วเนี่ยเขารวบตัวเอาไว้ได้ทันเนี่ยแหละค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือบนสะพานลอยเลยนะคะ
อยู่ที่ตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เป็นสะพานข้ามถนนบางนาตราดเข้าสนามบินสุวรรณภูมิ
นางสาวสุกัญญาแน่นอุดรวัยสามสิบห้าปีผู้เสียหายเล่าให้ฟังบอกว่า

ก็เห็นนายรัฐพงศ์คนนี้เนี่ยเดินตามหลังมา
แล้วก็มาประกบข้างตัวเธอบอกขอเงินห้าสิบ
เธอบอกเธอไม่มีนายรัฐพงศ์ก็เลยกระชากสร้อยคอทองคำที่คอเธอ
พยายามขัดขืนนะแต่สุดท้ายสร้อยก็ขาดค่ะ
แถมนายรัฐพงศ์พยายามจะผลักเธอตกลงไปในร่องน้ำข้างทางด้วย
เธอก็เลยจับมือนายรัฐพงศ์ไว้

ก็เลยร่วงลงไปในร่องน้ำด้วยกัน

ก็รวบตัวนายรัฐพงศ์ไว้ได้ก็ให้การว่าไงรู้ไหม

พ้นโทษออกจากคุกมาสิบหกสิงหาคมนี้เอง

เสพยาเสพติดแล้วมาขับรถ
พอพ้นโทษก็พยายามหางานทำแล้วนะ

ก็เลยอยากจะเข้าไปขอเงินผู้เสียหายห้าสิบบาท

ไม่ได้จะกระตุกสร้อยนะ เขาตกคูน้ำก็เลยคว้าไปโดนสร้อยเขาหลุด เออคือเห็น
เขาตกคูน้ำก็จะช่วยเขาก็คว้าคอเสื้อเขาไว้แล้วมันไปเกี่ยวเข้าสร้อยพอดี
แต่สอบสวนไปมาค่ะสุดท้ายยอมจำนวนด้วยหลักฐานนะคะยอมรับสารภาพว่า ทำจริงๆแหละครับ ตั้งใจจะขโมยสร้อยที่คอเขาจริงๆ ก็โดนข้อหาวิ่งราวทรัพย์และทำร้ายร่างกายไปตามระเบียบครับอืม